ที่เรานำมาเตือนใจและเตือนภัยกันทุกวัน
วันนี้มีเหตุการณ์รถเครนคันหนึ่งพุ่งชน
บ้านเรือนของประชาชนแล้วก็ร้านค้าข้างทางจนพังเสียหายนะครับ

กล้องวงจรปิดบันทึกภาพขณะรถเครนคันหนึ่งวิ่งไปตามถนน
แต่จู่ก็เสียหลักพุ่งลงข้างทาง

ฝุ่นฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนบรมราชชนนี

ที่เกิดเหตุพบรถเครนของบริษัทขันทองเครน

และร้านรับทำโครงเหล็กได้รับความเสียหาย

และป้อมยามของบริษัทที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ

ขณะขับรถกลับบริษัทที่อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณ สอง กิโลเมตร
รถมีอาการเบรกแตกจึงตัดสินใจหักลงข้างทาง

โชคดีที่อุบัติเหตุครั้งนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ

บันทึกภาพขณะรถพ่วงขับวนเข้ามาในวงเวียนน้ำพุ

ทำให้รถบรรทุกคันนี้ปีนขึ้นไปบนขอบวงเวียน

และราวอลูมิเนียมได้รับความเสียหาย

หลังเกิดเหตุฝ่ายรักษาความสงบเทศบาลเมืองกาลสิน

และรวบรวมพยานหลักฐานแจ้งความเอาผิด
กับคนขับรถบรรทุกรายนี้
นี่คือ สำนึกความรับผิดชอบ
เร่งใช้เครื่องตัดทางช่วยเหลือผู้บาดเจ็บคนหนึ่ง
ออกจากเบาะที่นั่งโดยสารข้างคนขับ

หลังเสียหลักชนเสาไฟส่องสว่าง

อำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรี จนได้รับความเสียหายทั้งคัน โดยใช้เวลากว่าครึ่งชั่วโมง จึงสามารถนำออกมาจากซากรถได้สำเร็จ นอกจากนี้ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีก สาม คน ที่กระเด็นออกมานอกรถ และถูกนำส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้
ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าขณะยืนอยู่หน้าที่ทำงานจู่ๆได้ยินรถเบรกเสียงดังสนั่น
และเห็นรถเก๋งคันเกิดเหตุเสียหลักพุ่งตกร่องกลางถนน
ผู้บาดเจ็บกระเด็นออกมานอกรถสามคนและติดคาซากรถอีกหนึ่งคน
จึงรีบโทรแจ้งกู้ภัยเข้าช่วยเหลือ
ตำรวจสพมะขามคาดว่ารถเก่งน่าจะขับมาด้วยความเร็ว
ประกอบกับที่เกิดเหตุเป็นทางโค้งจึงทำให้เสียหลักพุ่งชนเสาไฟส่องสว่างร่องกลางถนน
แล้วพลิกคว่ำแต่ยังต้องรอสอบข้อเท็จจริงจากปากผู้บาดเจ็บอีกครั้ง
ส่วนอุบัติเหตุรายนี้ถือเป็นอุทาหรณ์ครั้งใหญ่หลวง
ให้กับเจ้าของธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสายสัญญาณสื่อสาร
ที่เห็นกันดาดดื่นริมถนน เมื่อนางสาวมณีเนตรเจริญเงาอายุ สี่สิบ ปี
สายสัญญาณสื่อสารที่ห้อยลงมาเป็นท้องช้างเกี่ยวเข้าที่บริเวณลำคอ
จนศีรษะขาดหลุดติดคาหมวกกันน็อกสร้างความตกใจให้กับผู้ใช้เส้นทางเป็นอย่างมาก
ผู้เห็นเหตุการณ์ระบุว่าขณะเกิดเหตุการณ์จราจรบนถนนดังกล่าวติดขัด
ผู้เสียชีวิตขี่รถจักรยานยนต์แซงขึ้นมาทางด้านขวา
โดยไม่เห็นว่ามีสายสัญญาณสื่อสารห้อยลงมาขวางถนน จึงเกี่ยวเข้าที่บริเวณลำคอ จนทำให้เสียชีวิตดังกล่าว
ตำรวจอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อเอาผิดกับเจ้าของสายสัญญาณที่ปล่อยปละละเลย
จนทำให้เกิดความสูญเสียขึ้น